ไม่ต้องเขินหรอกพี่เบิร์ต เขินจริง เรื่องอะไรอีกครับ
บุ๊คคุณผู้ชมยังสงสัยในสรรพคุณของน้ำมะพร้าวอยู่ไหมครับ
ส่วนตัวผม ผมยังสงสัยและยังไม่ค่อยแน่ใจ ครับอ่าฮะ
แต่ข่าวนี้ฮะนี่คือต้นมะพร้าวที่ผมจะพูดถึง
น้ำมะพร้าวจากต้นนี้ครับ เอาไปรดต้นมะเขือยาว เออ
เวลามะเขือยาวออกลูกเนี่ยมันก็ทิ่มลงดินถูกไหม
ถ่วงไงมันก็ห้อยตรงเตงอะ โอ้โห น้ำแข็งพูดตรงๆ
แต่ว่ามะเขือยาวต้นนี้ที่ลดน้ำด้วยน้ำมะพร้าว
มันชี้โด่ขึ้นแบบนี้ครับ ขออภัยผมอ่านตามบทนะ โอ้โห

ใหญ่ นะ เออ โอ้ ผลดีหมดเลย ใช่นะฮะคือท่านปลูกเอาไว้แล้วก็แบบแม่บ้านทหารเรือเนี่ยก็มาเก็บได้เอาไป ทำกับข้าวกินกันในครัวเรือนแต่ที่สร้างความแปลกและฮือฮาและฮาฮือเมื่อสักครู่ที่ผมพูดไป คือทั้งทัพเรือภาคที่สองเนี่ยมะเขือยาวต้นเนี้ย นะฮะ มันแปลกตรงที่มันปลูกอยู่บริเวณเดียวกันค่ะ ค่ะ นี่แหละ ต้นอื่นเขาห้อยลงดินลูกนะแต่ว่าต้นนี้นะครับมันชี้ขึ้นฟ้า อะ ครับ นี่ ต้องโปรยหัวแบบนี้พี่เบิร์ต มะเขือ เออ
ก็ได้นะน้ำมะพร้าวต้นนี้ขายลูกละห้าร้อยจ่ายสด งดเชื่อเบื่อทวง เออ โอ้โห
สรรพคุณน้ำมะพร้าวชี้โดอย่างนี้เหรอ?